คุณผู้ชมส่วนในช่วงนี้เนี่ยเรามาดู
มันมีทั้งหวยที่ถูกต้องตามกฎหมาย

ใช่ค่ะแล้วก็หวยใต้ดินนั่นเองเรื่องของหวยใต้ดิน
มันก็เป็นข่าวเป็นคราวมาอย่างก่อนหน้านี้เรื่องของครูปอ
ที่บอกว่าเป็นเจ้ามือแล้วก็เบี้ยวจ่าย
แล้วทำให้นักธุรกิจออกมาร้องขอความเป็นธรรมอันนั้นที่โคราช

คราวนี้คุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะเกิดขึ้นที่อุดรธานี
คราวนี้เป็นนักธุรกิจสาวออกมาร้องสื่อ
ออกมาจะแจ้งตำรวจบอกว่าเธอเนี่ย
แทงหวยใต้ดินไป ใช่คือยอมรับเลย
แล้วถูกเจ้ามือหวยเนี่ยเบี้ยวหนึ่งล้านห้าแสน
ไม่จริงคือเธอแทงหวยเยอะเหมือนกันนะ
เยอะค่ะ แทงเลขสองหกไปเนี่ยโอ้โหเยอะเลยนะครับ
ก็แทงไปแล้วจะต้องได้เงินรางวัลที่ถูก

เดี๋ยวเราเล่ารายละเอียดว่าซื้อเท่าไรถูกเท่าไร

คือเป็นข่าวครั้งแรกมาที่คุณบอกว่าที่โคราชใช่ไหม
ผมว่าหลังจากนั้นมีคนที่เล่นหวยใต้ดินแล้วก็ถูกโกง
เริ่มที่จะออกมายอมรับแล้วก็ออกมาแจ้งความแล้ว
ก็นี่แหละเหมือนกับท่านนี้นี่แหละค่ะที่เธอบอกว่าเธอยอมพลีชีพเลย

เพราะว่าผิดกฎหมายนะเธอก็ผิดกฎหมายเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าเจ้ามือจะต้องโดนด้วยจะต้องโดนหนักกว่าเธอผู้หญิงคนนี้
คือคุณสิริยากรวงชมพูเป็นนักธุรกิจสาว
คือเธอก็เล่าให้กับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ว่าเธอจริงถูกหวยใต้ดินนะกว่าสี่ล้านบาท
แต่เจ้ามือหวยชื่อว่านางต้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจในพื้นที่เนี่ย

คือถูกจริงสี่ล้านแล้วก็หักลบกบหนี้กับค่าหวยด้วยไงคุณ
เหลือที่เขาต้องจ่ายให้จริงล้านห้าแต่ว่าไม่ยอมจ่าย
แทงหนักนะเนี่ย ใช่ แล้วก็เลยเนี่ยเอาเอกสารมาทั้งปึ้งเลยค่ะ
พอคุณภูริพัฒน์เปิดดูก็เป็นหลักฐานที่คุยกันทางไลน์
เอกสารในการโอนเงินแล้วเธอก็ยืนยันว่าเนี่ยโดนโกงจริง
แล้วตัวเธอเป็นผู้เสียหายจริง
เล่าให้ฟังค่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณสิริ

เขาบอกว่าจริงก็รู้จักกันมานานยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
เพราะว่าเคยฝึกงานที่เดียวกัน
แล้วทุกคนในที่ทำงานก็จะรู้
ว่านางต้าเป็นคนรับแทงหวยใต้ดินรายใหญ่เลย
เพราะว่าทางคุณสิริยากรเองเคยบ่นเคยพูดกับนางต้า
บอกว่าอยากซื้อหวยใต้ดินไม่รู้ที่ไหนเขารับแทงเยอะ

เขาบอกหลักหมื่นก็รับหลักแสนรับไหมรับ
หลักล้านล่ะอ๋อหลักล้านก็ยังรับ
นี่แหละเขาก็เลยติดต่อซื้อหวยด้วยกันเรื่อยมา
แล้ววิธีการเขาก็คือพอสั่งหวยไปปั๊บ
โอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร
แล้วที่ผ่านมาที่เธอเคยสั่งหวยใต้ดินไป
ดูหลักฐานสิคุณผู้ชมสั่งยาวเหยียดเลยนะคะ
พอถูกแต่ละทีเนี่ยนะก็ได้เงินมาตลอด

สมมุตินะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่างวดไหนที่ถูกหวย
ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นางต้าจะโอนเงินมาให้แล้ว
แล้วคุณภูริพัฒน์ก็ถามถึงเรื่องของการจ่ายค่าหวย
บางทีเนี่ยคุณสิริยากรก็จ่ายล่วงหน้าบ้าง

จ่ายหลังไปสักสองสามวันก็ยังได้เลย
คือต่างฝ่ายต่างก็เชื่อใจกันนะคะ
เวลาที่ถูกหวยได้เงินเยอะเนี่ยนะ
คุณสิริยากรบอกว่าโอ้โหที่ผ่านมา
ดิฉันก็ควักเงินซื้อทองให้เลยนะคะ

เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว
งวดนั้นเธอถูกสองงวดเลยค่ะ

แล้วก็โอนเงินมาให้ครบคุณไม่เคยมีปัญหาอะไร
แต่ไอ้งวดเจ้าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คือ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสิบ
คุณงวดนี้เป็นงวดดังเลยค่ะ
มันตรงกับหวยสามสิบล้านเจ้าปัญหาที่กาญจนบุรีด้วย
เพราะว่ารอบนั้นเนี่ยออกคือ ห้าสามสามเจ็ดสองหก ใช่ไหมรางวัลที่หนึ่ง

คุณสิริยากรบอกว่ารอบนั้นทุ่มเลย
ทุ่มซื้อไปทั้งบนทั้งล่างไม่มีอั้น
บนก็คือ๒๖ล่างก็คือ๘๕เลขท้าย๒ตัว
ทีนี้รวมกันนะทั้งบนทั้งล่างที่ถูกได้เงินสี่ล้าน
แล้วค่าหวยเนี่ยมันคือล้านห้าเจ้ามือเขาก็หักไปเลยไง
ซื้อหวยใต้ดินกันเป็นล้านนะคุณ
เสร็จแล้วเนี่ยต้องจ่ายเจ้ามือเนี่ยต้องจ่ายให้สองล้าน
หลังจากหักค่าหวยไปแล้วนะแต่มันจ่ายไม่ครบ
จ่ายมาล้านห้าเหลืออีกล้านหนึ่งที่ยังไม่ยอมจ่าย
แล้วทีนี้นางต้าเขาบอกแบบนี้
บอกว่าเจ้ามือใหญ่จ่ายมาให้แค่ครึ่งเดียวเองครับ

โทรไปถามเจ้ามือรายใหญ่เจ้ามือบอกว่า

ว่ามันไปตกอยู่ที่ไหนนางต้าหรือเปล่า

เดี๋ยวฟังเสียงเล่าให้ฟังหน่อยนะคะคุณสิริยากรค่ะ
คือนัดเจอกันก็เลยได้คุยกันเรื่องเรื่องหวยนี่แหละ
ว่าอ๋อเนี่ยอยากซื้อหวยเยอะเนอะทำยังไงดี
เขาก็บอกว่าเอามาซื้อกับมาซื้อกับเขาก็ได้
เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อั้นยังไงก็รับหมด
แล้วเราก็เลยบอกว่าอ้าวไม่อั้นนี่คือยังไง

มีคนถูกกับเขามาแล้วก็ไม่มีปัญหา
เราก็เลยโอเคแน่นะได้นะไม่มีปัญหา
ก็ถึงได้ลองเริ่มซื้อกัน
แต่เรื่องนี้มันสะท้อนอยู่ด้วยนะ ว่าคนไปเล่นหวยใต้ดินเนี่ยโอ้โหเป็นล้าน เนี่ยกำลังจะบอก
ล้านบาทและเงินสะพัดที่มันอยู่ในวงการหวยใต้ดิน

มันจะหลักเป็นกี่หมื่นกี่พันล้าน
แล้วนี่แหละคือทำไมรัฐบาลถึงจะต้องแบบพยายาม
ที่จะปราบหวยใต้ดินแล้วก็ให้มาเล่นหวยบนดิน
เพราะว่าเงินตรงนี้มันจะได้หมุนเวียน
เข้าสู่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เข้าสู่รัฐแล้วก็ลงไปสู่ประชาชนต่อนะครับ
ค่ะทีนี้ได้คุยกับคุณสิริยากร
คุณสิริยากรก็ยืนยันนะบอกว่าถามไปที่นางต้าเนี่ย

แต่ก็ยังไม่ได้เงินสักที
แล้วมันมีคนเคยโทรมาหาคุณสุริยากรนะคะ

เรื่องว่ามีการไปฟ้องร้องหรือยังไงนี่แหละนะคะ
โดยคุณสิริยากรเขาก็กลัวเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าปลายสายนั้นเหมือนกับโทรมาข่มขู่
ทีนี้เดี๋ยวเราต้องฟังคุณสิริยากรเล่า

คุณสิริยากรไม่กลัวเหรอออกมาเปิดเผยแบบนี้
เอาหลักฐานมาให้ดูแบบนี้มันผิดกฎหมายนะ

เธอจะตอบว่ายังไงเดี๋ยวฟังค่ะ ช่วงที่มีปัญหาแรกๆจะมีเบอร์แปลกเบอร์แปลกโทรเข้ามาแล้วมาถามพี่ว่า คุณมาร้องเรียน คนนี้เหรอ ที่ทำงานเขาเหรอ พี่ก็เลยถามกลับไปว่าแล้วคุณเป็นใครเขาบอกไม่ต้องรู้หรอก เราก็บอกอ้าวถ้าไม่รู้แล้วจะคุยกันทำไมพี่ก็เลยวางสาย
แต่พี่ไปสืบทราบมาว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาหาพี่เนี่ยเป็นทหาร
ไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะถูกจับ
แต่ถามว่าถ้าถึงวันหนึ่งเรารู้ว่าการเล่นการพนันหวยใต้ดินเนี่ย
มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายพี่ก็ต้องยอมรับ
ต้องยอมรับในจุดนี้เพราะพี่พยายามทุกทางแล้ว
ในเมื่อถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าเขาทำถูกซึ่งมันไม่ใช่
ในเมื่อเราผิดเรายอมรับผิดเราเดินเข้าไปหาตำรวจหากฎหมาย
เข้าไปแบบเต็มใจพร้อม
นี่แหละเธอยืนยันว่ายังไงก็พร้อมคือรู้ว่าผิด
แต่ก็อยากให้ดำเนินคดีในเรื่องนี้
ตอนนี้ค่ะเงินที่มันค้างจ่ายเธออยู่คืออีกหนึ่งล้านบาท
คุณสิริยากรนะบอกว่าเอาจริงตอนนี้ตัวพี่ก็ไม่หวังแล้วล่ะ
ว่าจะได้เงินคืนเพราะว่าถามมาหลายครั้งเหลือเกิน
คุณผู้ชมคิดดูงวดตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
จนจะพฤศจิกายนอีกปีนึงแล้ว
แต่ที่เธอออกมาแบบนี้อยากได้รับความยุติธรรม
อยากให้เกิดความถูกต้องคือรู้ว่าที่ทำผิด
แต่ถ้าเกิดถูกโกงคนโกงหรือว่านางต้า
เธอบอกว่าก็จะต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน

คุณภูริพัฒน์ไปนั่งคุยให้คุณสิริยากรเล่าให้ฟังยาวเลยนะคะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยตอนนี้เลยนะคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ไปบ้านนางต้าคุณ ไปรอเลย

ใช่ค่ะ ใช่ เจ้ามือคนกลางนี่เหรอ

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าจะได้เจอไหม
นางต้าจะตอบว่าอะไรหรือจะยังไง
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาหน้าจอบอกว่าอ้าว

ว่าเจ้ามือหวยใต้ดินเขาอยู่ที่ไหนกันบ้าง

นางต้าอยู่ที่ไหนหรือว่าหวยใต้ดินคนอื่นยังไงนะฮะ
คุณผู้ชมก็ส่งมารัฐบาลแก้ปัญหาสลากกินแบ่งไม่ได้
ประชาชนก็หันไปเล่นหวยใต้ดินนะครับ

แสดงความคิดเห็นของท่านมาได้